สักประมาณสิบเจ็ดนาฬิกากว่าเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ
ถ้าดูไปดูความเคลื่อนไหวทั้งวันของกลุ่มผู้ชุมนุมในวันนี้นะฮะ
เอาช่วงเย็นก่อนมีภาพของเพลิงลุกไหม้ป้อมตำรวจ
ที่เป็นป้อมจราจรที่บริเวณแยกดินแดงตรงนี้นะฮะ
นี่เป็นภาพจากมุมสูงของทีมข่าวของเรานะครับทุกผู้ชมครับ

แถวฝั่งแถวเกาะกลางตรงถนนตรงนี้นะฮะ
ฝั่งตรงข้ามกันเนี่ยครับมีอยู่สองจุดนะครับ
ตรงนี้นะครับคือเหตุนี้มันเกิดขึ้นช่วงเย็นเย็นที่ท
กลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยได้เคลื่อนขบวนมาเรื่อยๆแล้วก็มารวมกันอยู่ที่แยกดินแดงนะครับเจ้าหน้าที่เข้ามากระชับพื้นที่นะครับพยายามขอคืนพื้นที่ตรงนี้นะครับมีการยิงแก๊สน้ำตามีกระสุนยางนะครับ ผู้ชุมนุมก็ถอยร่นไปเป็นระยะนะครับ
เหตุการณ์นี้นะครับ เป็นช่วงที่ แกนนำกลุ่มผู้ชุมนุมคาร์ม็อบในวันนี้เนี่ย
ได้ประกาศยุติการชุมนุมผ่านทางเพจแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมไป
วันนี้การชุมนุมเนี่ยถ้าจะเริ่มต้นเริ่มตั้งแต่ช่วงบ่ายนะครับท่านผู้ชมครับ
กลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมนัดหมายชุมนุมในรูปแบบคาร์ม็อบนะครับ
นัดตั้งแต่ สิบสาม นาฬิกาที่แยกราชประสงค์นะครับตั้งขบวนที่ห้างที่หน้าห้างนะฮะห้างเกสรวิลเลจนะครับ
แล้วใช้เส้นทางถนนเพลินจิตถนนนานานะครับถนนสุขุมวิทย์ด้วย
มุ่งหน้าไปที่อาคารชิโนไทยทาวเวอร์ถนนอโศกมนตรีนะครับ
ซึ่งการนัดหมายเนี่ยเขาจะผ่านเพจของเขานะครับไม่บอกล่วงหน้านะฮะก็บีบแตรไปด้วยนะ
แล้วก็ชูป้ายแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ไปด้วย
ตรงนี้เนี่ยจะเป็นอาคารของคุณอนุทินชาญวิรากูล รองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
หัวหน้าพักภูมิใจไทยนะครับตรงจุดนี้ก็ไปยื่นข้อเรียกร้องต่างนะฮะ
ทั้งเรื่องของการบริหารจัดการวัคซีนหรือว่าให้พักภูมิใจไทยเนี่ยถอนตัวออกจากรัฐบาล
แล้วก็การไม่เอาผลเอกประยุทธ์เป็นนายกนะครับหลังจากนั้นนะครับท่านผู้ชมครับ
ก็มีการทำกิจกรรมเชิงสัญลักษณ์โปรยหุ่นขนาดเล็ก
แล้วก็เอาเลือดหมูเนี่ยไปปานะครับที่ป้ายอาคารด้วยนะครับเรียกร้องให้ถอนตัวออกจากรัฐบาลด้วยนะครับ
จากนั้นผู้ชุมนุมก็เคลื่อนขบวนต่อนะครับไปตามถนนพระรามเก้านะฮะ
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เลขาธิการพรรคพลังประชารัฐนะฮะ

เสร็จจากทางพระรามเก้าตรงนี้เนี่ย ผู้ชุมนุมเองเนี่ยตอนนั้นที่มาเรียกร้องเนี่ยนะครับท่านผู้
มีการเอาหุ่นมาวางที่ใต้ทางข้ามทางข้ามแยกตรงนี้ด้วยนะครับ

เสร็จเรียบร้อยตรงนี้ก็เคลื่อนขบวนต่อนะครับ
แล้วก็แน่นอนนะครับแถวนั้นก็จะอยู่ใกล้กับสามเหลี่ยมดินแดงนะครับ
กลุ่มผู้ชุมนุมก็มีการเคลื่อนขบวนมุ่งหน้ามาตรงนี้ด้วยนะครับ
เจ้าหน้าที่เองก็วางแนวสกัดกั้นเอาไว้นะครับ
เพราะว่าถ้าออกจากสามเหลี่ยมดินแดงมาตามถนนวิภาวดีฝั่งขาออกเนี่ย
ก็มีการสกัดกั้นเป็นแนวกั้นเอาไว้ตรงนี้
หลังจากนั้นก็เริ่มมีการเผชิญหน้ากันเป็นระยะ
มีเสียงดังคล้ายกับประทัดยักษ์ กระสุนยาง หรือว่าสิ่งต่างๆ
แล้วก็ไปถึงเมื่อสักครู่นี้นะครับอย่างที่ท่านได้เห็นนะครับ
ก็คือป้อมจราจรที่แยกดินแดงเนี่ยเกิดไฟไหม้เกิดขึ้น
แล้วก็มาถึงที่เรารายงานกันล่าสุดตั้งแต่หนึ่งทุ่มนะฮะ